ข่าวนี้ค่ะแม่ค้าไก่แจ้มีไหมเหรอมาประชันเหรอ
อันนี้จิ๋วเดียวก็จริงแต่ลีลานี้ลองดูค่ะ
น้องออร่าค่ะเจ็ดขวบโอ้ยแล้วลีลาการขายไก่แจ้นี่สุดยอดมากเลยนะ
นี่คอยอธิบายคือเขาน้องให้ความรู้เรื่องไก่แจ้ญี่ปุ่นค่ะ
คนที่เข้ามาจะซื้อไก่แจ้เนี่ยมาถามน้องน้องน่ารักเหลือเกิน
นี่เรียนอยู่ปสองเองนะปิดเทอมอยู่ไงช่วงนี้ก็เลยมาช่วยพ่อขายไก่แจ้
นี่อยู่ที่ตลาดนัดต้นไม้และสัตว์เลี้ยงริมถนนราชวงศ์อยู่ในตัวเมืองพยาวนะคะคุณผู้ชม
แหมลีลานี่มัดใจลูกค้าได้แบบเพราะน้องเขาฉะฉานมากคุณพ่อของน้องออร่าบอกแบบนี้
ที่บ้านเนี่ยเลี้ยงไก่แจ้แฟนซีญี่ปุ่นเอาไว้ดูเล่น สี่ห้า ตัว แต่ว่าพอมันแพร่พันธุ์เนี่ยมี ห้าสิบ กว่าตัว
ก็เลยเอามาขายละกัน แล้วน้องก็เลยขอมาขายด้วยหูยน้องอะตอบคำถามเกี่ยวกับข้อมูลพวกไก่แจ้ญี่ปุ่นได้นะ
เพราะว่าน้องเอาไปเสิร์ชหาข้อมูลด้วยตนเองเลยนะแล้วน้องจำได้หมดเลยอะเป๊ะเลยนะ
พ่อก็เลยบอกว่าอะงั้นให้หนูคอยอธิบายให้ลูกค้าฟังแล้วกันนะลูกเดี๋ยวพ่อแพ็คส่งลูกค้า
ส่วนราคานี่ไก่แจ้ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับราคาตัวละร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท
คือตลาดนัดต้นไม้สัตว์เลี้ยงถนนราชวงศ์นะครับจะมีขึ้นทุกวันที่ สิบหก ของเดือน
ลูกค้าที่อยากจะชื่นชมความงามของน้อง ความน่ารักของน้องออร่าและอยากจะไปซื้อไก่แจ้แฟนซีญี่ปุ่นด้วยนะครับ
ก็แวะเวียนไปกันได้นะครับทุกวันที่สิบหกของเดือนที่ตลาดนัดต้นไม้สัตว์เลี้ยงถนนราชวงศ์ครับ